กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราวแปลกแล้วก็เรื่องราวของความเชื่อกันเลยดีกว่านะครับ
หลายคนรออยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับจะเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ
เพื่อที่จะ หวังเลขเด็ดอย่างที่หลายคนนั้นหวังกันเอาไว้
ไปกันที่จังหวัดนครปฐมเลยครับไปดูนี่โอ้โหที่วัดสว่างอารมณ์ ตะบนขุน้ แก้ว โอ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมขาวโพลนเลยครับโอ้โหนี่ต้นตะเคียนนะครับ
ต้นตะเคียนเผือกเหรอคุณ ทำไมขาวขนาดนี้ ไม่ใช่ต้นตะเคียนเผือก
แต่ว่าแป้งเนี่ยที่เหล่าบรรดาประชาชนนะครับที่เขาหวังเอาไว้ก็ได้แต่หวัง
ไม่เสียสตังค์ ไม่ผิดกฎหมาย ระวังจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ คุณชนะร้องทำไม
ว่าทาสีขาวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแป้งเป็น
แต่ว่าเขามากันเยอะไงแล้วเขาบอกว่าต้นตะเคียนเนี่ยนะครับ
เคียนทองนะนี่คือต้นตะเคียนทองแต่เป็นสีขาวแล้วนะตอนนี้
เป็นต้นตะเคียนทองโบราณขนาดใหญ่มีอายุกว่าสองร้อยปี
ที่ชาวบ้านในจังหวัดกาญจนบุรีเขาค้นพบแล้วก็นำมาถวายที่วัดแห่งนี้
ที่จังหวัดนครปฐมนะครับต้นตะเคียนทองต้นนี้เขาบอกว่าให้โชคมาแล้ว
นักต่อนักเขาลือกันแบบนั้นเป็นที่ล่ำลือกันทำให้ชาวบ้านเขาก็แห่แหนกันมา
ใครที่ถูกรางวัลก็จะนำทุกชุดไทยมาถวายแก้บนกันไม่ขาดสาย
มาในครั้งนี้นักเสี่ยงโชคต่างพาแป้งกันมาถูไขขัดจนขาวโพรนแบบนี้
เพื่อจะดูเลขกันอย่างเนืองแน่นไปดูแต่ละคนแล้วกันว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของเขามาเต็มร้อยขนาดไหนครับ
โอ้โหนี่ไงครับเป็นไง ทุกคนมีความมุ่งมั่นใช้สมาธิสูงมากเงียบกริบเลยคุณ
มันต้องใช้สมาธิมันต้องเอามือถือมาส่องมันต้องถูอย่างตั้งใจ ถูซ้ายถูขวาถูหน้าถูหลัง
เดี๋ยวไม่ใช่ข้อสอบ จะมาแอบดูทำไมถูไถแบบนี้เอาล่ะ
คือ บริการ มี ที่ไหนเลย พ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดตรงนี้แหละ
ไถเสร็จปั๊บก็ไปเลย ซื้อทันทีจะได้ไม่ลืม ต้องรีบจำรีบซื้อเดี๋ยวลืม
เอาเป็นว่าใครมีโชคมีดวงก็หวังให้ได้กันไปส่วนใครไม่มีก็อย่าไปคิดอะไรมาก
อย่าไปงมงายมันนะคิดซะว่าเราช่วยเหลือรัฐบาล

เหมือนผมที่ทำการช่วยเหลือรัฐบาลมาแล้วสามใบ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
คือใครอยากจะไปลงทุนอันนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะ
อันนี้บอกตรงคือถ้าใครอยากจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้
ซื้อได้แต่ซื้อพอประมาณเอาที่เรานั้นพอจะซื้อไหว